คุณผู้ชมกลับมาช่วงนี้นะคะพาไปที่จังหวัดสระบุรีกันหน่อย
ไปดูความคืบหน้ากรณีที่คนร้ายเป็นชายอายุสักประมาณหกสิบปีค่ะ
ไปก่อเหตุใช้อาวุธปืนจ่อยิงเซียนพระเครื่องรุ่นใหญ่
เสียชีวิตค่ะร้านสะดวกซื้อ
ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลสระบุรีเนี่ยนะคะ
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยโอ้โหคนไปมุงดูเยอะเลยทีเดียว
และวันนี้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ชาวบ้านบริเวณนั้นก็ให้ความสนใจนะคะ
ทีนี้ผู้ที่เป็นมือปืนบอกว่าสาเหตุที่ไปยิงคนตาย
ก็เพราะว่าผู้ตายติดหนี้พนัน ห้าพัน บาท
แล้วก็มีการด่าทอกันด้วยนะคะ
ช่วงสายวันนี้ตำรวจสภเมืองสระบุรีได้คุมตัวผู้ก่อเหตุ
ก็คือนายกร่ำคาญปาธานหรือชาวบ้านเรียกว่าบังหลัง
อายุ หกสิบ ปีผู้ต้องหาในคดีใช้อาวุธปืนเจาะยิงนายปรีชาขุนทอง
อายุห้าสิบเก้าปีเซียนพระรุ่นใหญ่เสียชีวิตที่ร้านสะดวกซื้อ
ซึ่งตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลสระบุรี
การทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ยผู้ต้องหายอมรับว่า
ก่อนเกิดเหตุได้เดินทางมาที่ร้านสะดวกซื้อ

แต่เมื่อเข้ามาในร้านค่ะมาเจอกับนายปรีชาเนี่ยยืนจ่ายเงินอยู่พอดี
ด้วยความโมโหที่นายปรีชาก็คือผู้ตายติดเงินอยู่ห้าพันบาท
แล้วก็ไม่ยอมคืนจนกระทั่งเวลาล่วงเลยมานานหลายเดือน
ตอนนั้นคนก่อเหตุก็คือนายกร่ำคาญทวงเงินนายปรีชา
และสุดท้ายทั้งคู่ก็มีปากเสียงด่าทอกันไปมา
บริเวณหน้าเคาน์เตอร์ร้านสะดวกซื้อ
ผู้ต้องหายืนยันนะคะว่า ถูกผู้ตายก็คือนายปรีชา
พูดจาหาเรื่องก่อนแล้วก็เริ่มด่าทอก่อน
ส่วนสาเหตุที่ทำให้ตัดสินใจยิง
ก็เพราะว่าถูกนายปรีชาก็คือผู้ตายเนี่ย
มาด่าทอบุพการีแล้วก็ท้าทายบอกให้ยิง
ผู้ต้องหาค่ะจึงใช้อาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
ยิงเข้าไปที่ลำตัวนายปรีชาสองนัด
นายปรีชาล้มลงแล้วก็ยิงซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งนัด
นายปริชาที่สุดก็แน่นิ่งไปนะคะ
จากนั้นก็เดินออกร้านสะดวกซื้อ
รถเข็นขายของไปเก็บด้านหลังโรงพยาบาล
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ที่จอดไว้หลบหนีไปค่ะ
ขึ้นลำมาป่ะ ปลด safe ไว้เอาปลด safe แล้วยิงยิงนัดแรกโดนกี่นัด ยิงสองนัดก่อน ยิงสองนัดก่อน
ล้มลงแล้วก็ซ้ำอีกนัดหนึ่ง อ่าระยะนี้อ่าปั้งอ่า ล้มลงแล้วทำไงอ่าเข้าไปเข้าไปลงไปจ่อช้าช้าช้า ช้าช้าช้าไว้ก่อน นี่ยิงนี่นัดที่สามใช่ไหม รู้คิดว่าเขาก็ตายในนี้ใช่ไหม สาดเข้ามาในพนักงานนี่ไหมปืนอะ ได้สาด อ่าเนี่ยระยะนี้ ปั้งปั้งสองนัด นี่ ระยะนี้ ครับ ไม่ไม่ทราบว่าตายหรือเปล่า อะไรฮะ
เข้ามาตรงพนักงาน โอเคนะครับ ไม่ครับ แสดงว่าเขากำลังจ่ายเงินเหรอ จ่ายเงินเสร็จแล้วเห็นผมเข้ามาเขาก็หันมาหัน อะไรฮะ แป๊บเดียวครับ คุยกันนานไหม คุยกันนานไหมคะ คือพี่ตั้งใจตั้งใจเข้ามาทวงเงินเขาเลยหรือเปล่า ก็ก็
ก็ว่าจะพูดเรื่องเงินแต่ว่ายังไม่ทันได้พูด
มองที่เอวผมแล้วก็บอกว่าถ้าเอาปืนมาก็ไอ้นั่นเลยแบบว่าชักออกมาเลย
ส่วนอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุเนี่ยนะคะพลตำรวจโทอำพรบัวรับพร
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่าเป็นปืนของผู้ต้องหาจริง
แล้วก็พอไปตรวจสอบแล้วเนี่ยนะมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
ซึ่งปืนกระบอกนี้ผู้ต้องหาใช้พกติดตัวเป็นประจำ
ผู้ต้องหาอ้างว่าสาเหตุที่ต้องพกเนี่ย
แล้วก็มีการขึ้นลำกล้องพร้อมยิง
ก็เพราะว่าในอดีตเคยถูกนายปรีชาผู้ตายขู่ฆ่าและจะทำร้าย
จึงต้องมีการพกปืนเพื่อเป็นการป้องกันตัวเป็นการระวังตัว
ส่วนปมเหตุยืนยันว่ามาจากเรื่องของปัญหาหนี้สิน ห้าพัน บาท
ซึ่งชุดสืบสวนสามารถตามจับได้ที่บ้านพัก
ส่วนตัวในเขตอำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรีนะคะ
โดยตำรวจสพเมืองสระบุรีได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา
กับผู้ต้องหาสองข้อกล่าวหาด้วยกันก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
แล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ซึ่งผู้ต้องหาเองก็ยอมรับสารภาพตลอดทุกข้อกล่าวหาค่ะ